กระแสที่มีการแชร์ข้อความเตือนภัยผ่านโลกโซเชียล
ที่ให้ระวังคนร้ายก่อเหตุใช้มีดไล่แทงประชาชน
ย่านมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ในวันนี้ตำรวจนครบานดินแดงสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
โดยพบว่ากระทำไปเพราะว่ามีอาการทางประสาท
ขณะที่ผู้ต้องหารับสารภาพว่าก่อเหตุลักษณะดังกล่าวมาแล้ว สาม ครั้งนะครับ
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้
นายรณพบอินทารากำลังก่อเหตุใช้มีดแทงนักศึกษา

เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
วันนี้ตำรวจนครบานดินแดงก็สามารถตามจับกลุ่มนายรณพบได้
ที่ห้องพักแห่งหนึ่งในชุมชนซอยแม่เนี้ยว
หลังสถานีตำรวจนครบานดินแดง
พร้อมกับยึดของกลางเป็นรถจักรยานยนต์
จำนวนสองเล่มแล้วก็วิกผมที่ใช้ในวันก่อเหตุ
ก่อนนำตัวมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจนครบานดินแดง
โดยมีนายศิวชิเกรดพึ่ง
นักศึกษาปีสองมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ซึ่งเคยถูกผู้ต้องหาทำร้ายร่างกาย
เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาเดินทางมาชี้ตัวผู้ต้องหา
พร้อมเปิดเผยว่าวันเกิดเหตุขณะที่กำลังเดินอยู่บริเวณป้ายรถประจำทาง
หน้ามหาวิทยาลัยก็ได้ถูกนายรณพบ
ซึ่งมีอาการคล้ายคนสติไม่สมประกอบ
ใช้มีดแทงบริเวณหน้าท้องหนึ่งครั้งจนบาดเจ็บ
ซึ่งขณะก่อเหตุนายรณพบไม่มีการพูดจาใดทั้งสิ้น
ผลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุนะครับว่า
ผู้ต้องหาเคยประกอบอาชีพเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทแห่งหนึ่ง

พร้อมสารภาพว่าได้ก่อเหตุใช้มีดแทงประชาชน
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมาแล้ว สาม ครั้ง

นายรณพบยังให้การวกไปวนมา

ตำรวจจึงได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
พร้อมส่งตัวให้กับสถาบันกรยาราชนครินทร์

พิสูจน์ว่าขณะก่อเหตุมีสติหรือไม่
เพื่อนำผลการตรวจไปประกอบสำนวนให้สารพิจารณาครับ